กระทบค่าใช้จ่ายพวกเราแน่นอนครับ หลังจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพมีมติรับทราบความเห็นค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที สำหรับเรียกเก็บในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้าปี สองพันห้าร้อย
ต่อหน่วยครับเมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าฐานที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยจะทำให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บของผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทเฉลี่ยรวมอยู่ที่ สี่บาทหก
สตางค์ต่อหน่วย อันนี้ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งการปรับขึ้นก็เพื่อคืนต้นทุนค่าเชื้อเพลิง ที่กฟผ.รับภาระไว้บางส่วน เพื่อให้มีสภาพคล่อง และชำระคืนเงินกู้เท่าที่จำเป็น โดยการขึ้นค่า
เอฟ ที ครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ไฟแบบพวกเราแน่นอนนะครับในปีหน้า
และเรื่องนี้ต้องรู้สำหรับคนที่จะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติครับ โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ประกาศยุติการจำหน่ายบัตรค่าบริการอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-ticket เป็นการชั่วคราว มีผล หนึ่ง ธันวาคมนี้เป็นต้นไปเลยครับ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการจองการรับเงิน ระบบสื่อสารและแก้ไขปัญหาการตัดเงินผ่านระบบ ไม่ตรงกับวันที่
ใช้บริการจริง แล้วส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยว และสถิติเงินรายได้ของอุทยานมันไม่สอดคล้องกัน เช่นนักท่องเที่ยวจองตั๋วและจ่ายเงินวันที่ หนึ่ง
แต่ไปใช้บริการเอาวันที่ เจ็ด ครับ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมต้องหยุดจองบัตร e-ticket ไปก่อน
เพื่อการพัฒนาและจัดทำระบบใหม่ต่อไปครับ
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคนที่ชอบช้อปปิ้งดิวตี้ฟรีครับ โดยครม.
มีมติเห็นชอบหลักการมาตรการ
ส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและการใช้จ่าย

เพื่อเพิ่มรายได้จากการใช้จ่ายในประเทศและต่างประเทศ ห้า มาตรการ
หนึ่งในนั้นก็คือยกเลิกการอนุญาตให้ตั้งคลังสินค้าทันบน
เพื่อขายสำหรับร้านค้าปลอดอากรขาเข้า
รวมถึงการยกเว้นอากรของที่ซื้อจากร้านค้าปลอดอากร
สำหรับผู้โดยสารขาเข้าก็คือร้านดิวตี้ฟรีขาเข้านั่นเอง
เพื่อเป็นการส่งเสริมการบริโภคและการใช้สินค้าภายในประเทศครับ
โดยกำหนดให้กระทรวงการคลังพิจารณาและเสนอให้ครม.เห็นชอบอีกครั้งครับ